ผิด เพราะฉะนั้นต้องให้ถอนหรือดำเนินการอะไรตามอำนาจหน้าที่ของท่านประธานครับ
ด้วยความเคารพรักท่านเป็นอย่างยิ่งเลยครับท่านประธานครับแต่ไม่ใช่ไปบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก
ท่านถูกกล่าวหาเดี๋ยวนายกก็จะมาแก้เอง ควรจะต้องตัดตอนตั้งแต่ตอนนี้ดีครับ

ผมขอวินิจฉัยว่าผมได้วินิจฉัยไปแล้ว ถ้าท่านวิรัตบอกว่าปล้นเขามาโกงเขามาปล้นเขามาอย่างเดียวนี่
ผมก็ให้ถอนแล้วท่านก็ถอนแล้ว แต่วันนี้มันเป็นคล้ายๆศัพท์การเมือง
ที่บอกว่าปล้นอำนาจทางการเมืองมา ผมว่ามันก็เป็นคำพูดที่พูดโดยทั่วไป
ผมวินิจฉัยแล้วครับถือว่าเป็นเด็ดขาดเชิญทวีรัตน์ครับ
ก็ขอบพระคุณ ท่านนายกด้วยนะ ครับเห็น ท่าน ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร นะครับ ท่านท่าน ประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานข้อเก้าครับ
ท่านก็เปิดเปิดเปิดโอกาสนะฮะให้พูดก็ขอบพระคุณท่านนายกด้วยนะครับ
แต่ว่าสมาชิกท่านอาจจะไม่ไม่อยากผมพูดผมขอต่อได้เลยใช่ไหม
นิโรธครับผมวินิจฉัยแล้วครับ
ผมเข้าใจครับ ว่าท่านผม เคารพคำวินิจฉัย ของท่านนะครับ แต่การปล้นเนี่ยมันไม่ใช่ปล้นอำนาจอะไร ท่านต้องเชื่อท่านประธานบ้างสิครับเคารพบ้าง
ท่าน ต่อสู้ทาง การเมือง มา ผ่านการเลือกตั้งมาถือเป็นการกล่าวเท็จเลยนะครับท่านท่านประธานชี้แล้วเหรอครับ ท่านประธานให้พูดแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวท่านนายกจะชี้แจงเองครับท่านวิโรจน์นะครับเชิญนั่งครับ

ผมจะขอความกรุณาท่าน ประธานให้ท่านนายกมอบหมายให้ผมชี้แจงนะที่เคารพครับ
นายกมอบหมายท่านสมาชิกชี้แจงไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับท่านนายกมีความรู้ความสามารถพอที่จะชี้แจงได้

ท่านผ่านการเลือกตั้งมาต่อสู้ทางด้านการเมืองมามีเสียงมาพรรคการเมืองนำเสนอ
ท่านท่าน วิโรจน์ครับ ท่าน นิโรจน์ครับ ท่านวิรัตนี่ผมผมติดตามมากเลยนะครับ มาจะปล้นได้ไงล่ะ ครับท่านประธานครับ
ผมรับฟังตลอด ท่านวิรัตเนี่ยพูดถึงเกริ่นนำตั้งแต่ตอนเริ่มเข้าสู่อำนาจครั้งแรก นะครับ
เขามองอย่างนั้น ฝ่ายค้านท่านมองอย่างนั้นท่านวิรัตมองอย่างนั้น ครับครับ
ผมวินิจฉัยจบแล้วครับขอขอขอเป็นเด็ดขาดนะครับ

ติดตามอยู่ ท่านจิรายุผมวินิจฉัยแล้วครับท่าน
ท่านประธานลองฟังก่อนนะครับ ผมพยายามจะช่วยท่านประธานเห็นท่านประธานอะโอเค

สหายแสงต้องอย่าเครียดมากครับ

จิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร
คือผมแปลกใจว่า พรรคฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
เขานับคะแนนกันว่าใครประท้วงเยอะมีรางวัลหรือเปล่า

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะ เป็นการ ใส่ ร้ายกันอีก แล้วครับคือเห็นยก ดูถูก ท่านนายก รัฐมนตรี มากเลย นะฮะเนี่ย
เพราะอะไรรู้ไหมท่านประธานผมประท้วงตามข้อบังคับข้อเก้า

ค่อยขึ้นไปแถลงค่อยขึ้นไปชี้แจง
เนี่ยผมแปลกใจว่าดูถูกปัญญาท่านนายกรัฐมนตรีมากเลยเนี่ย
กัดกึกกักกึกกักจริงๆท่านนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวท่านก็ตอบก็จบข่าว
ปล่อยให้ท่านตอบเถอะนี่ท่านสงบมากนะผมนั่งดูมาสองวันสามวัน
นี่ท่านมีสมาธิผมได้ถามท่านท่านกินถังเช่าโอ้ยขออภัยครับ
ท่านกินอะไรมา ดูท่านมีสมาธิเนี่ย
เพราะฉะนั้นฝ่ายรัฐบาลครับเป็นประโยชน์ของประเทศท่านใจร่มๆนั่งฟังนิ่งๆไม่ต้องห่วงครับ
วิปของท่านก็จดไว้แล้วใครลุกประท้วงติ๊กหนึ่งติ๊กหนึ่งติ๊กหนึ่ง
ฝากท่านประธาน นะครับ ขอบพระคุณครับ พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ ขออนุญาตประท้วงครับท่านประธาน
ท่านจะประท้วงเรื่องอะไรครับผิดข้อบังคับข้อไหนครับ

ท่านประท้วงประธานนะครับว่าประธานทำผิดข้อบังคับข้อไหน
ผมนายสุเทพหูอ้นนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนแบบบัญชีรายชื่อ
พรรคที่ถูกยุบไปแล้วนะครับ ประท้วงข้อที่เก้าวงเล็บสามให้

ขณะนี้พี่น้องประชาชนพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับสื่อสาร
ผมบอกว่าอยากฟังการเมืองที่สร้างสรรค์
ดังนั้นนะครับอยากให้ประธานควบคุมการประชุม
ให้ดำเนินการด้วยเรียบร้อยด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมก็ควบคุมอยู่ขอย่างนี้แหละครับ นะครับ
ฉะนั้นอยากให้การเมืองสร้างสรรค์ผู้อภิปรายก็ต้องสร้างสรรค์ด้วยนะครับ
ฉะนั้นคำพูดคำไหนที่มันจะไปทำให้เกิดการประท้วง
เราก็ลดลดลงหน่อยนะครับผมก็ให้โอกาสทุกคน

ผมวินิจฉัยน่าจะเป็น เด็ดขาดไปแล้วเชิญ
ประท้วงแต่ละครั้ง แล้วแต่ละคนจะได้ประโยชน์
เป็นวิธีคิดที่มีทัศนคติที่คับแคบ

เป็นการคิดแบบชั่วร้าย
โอเคผมไม่คิดแบบนั้นผมไม่ว่าท่านชั่วร้าย

ไม่ทราบท่านเอาบรรทัดฐานมาจากพรรคไหน
แต่พรรคร่วมรัฐบาลไม่มีแล้วครับ

มันเป็นเรื่องของการเหยียดหยามกันอย่างยิ่ง
เราอยู่ในการเมืองกันมานาน
ให้ความเคารพนับถือซึ่งกันและกัน

เพราะฉะนั้นขอให้ท่านถอนคำพูดนี้เสีย
รักษาไมตรีต่อไปในข้างหน้าจะดีกว่าไหมครับ

ผมได้เตือนท่านจิรยุไป แล้วนะครับ
ไม่พอครับเลยจะเอาต้องเอาถอน
ผมว่าเตือนแล้วก็น่าจะพอนะครับ
ก็จะได้ไม่เป็นไม่ละลาบละล้วงฝ่ายอื่นต่อไป
ท่านอรรถกร เอาอาจารย์ท่านสุประชัยต่อเนื่อง
เรียนท่านประธานที่เคารพครับสุประชัยใจสมุทรภูมิใจไทย
ผมยังยืนยันให้ท่านถอน
การถอนเป็นการแสดงว่าสิ่งที่ท่านพูดเพลี่ยงพล้ำไป

แต่ถ้าบอกเตือนนิ่งแล้วถ้าถ้าเขาไม่ยอม ยอมรับในสิ่งนั้น

ผมก็ใช้วิธีการ จากหนักไปเป็นเบาจากเบาไปเป็นหนัก

อย่างท่านจิรายุพูดในคำพูดที่ไม่เหมาะสมผมก็เตือน
แต่ถ้ายังพูดเป็นรอบที่สองนี่ก็ต้องได้ถอนคำพูด
ถ้ารอบที่สามนี่ผมก็ต้องห้ามพูด
ถ้ายังพูดอีกก็จะต้องให้ออกจากห้องประชุมไป

หรือท่านจิริยุจะถอนถ้าถอนได้ก็ดีนะครับท่าน

ถอน ว่า ที่ รับงาน มาเนี่ยเหรอฮะ ครับ ถอนคำพูด ที่ท่าน กล่าวหาทางฝากฝ่ายรัฐบาล ว่า
อะไรนะเมื่อกี้นี่ อันสุภชัย
เดี๋ยวเดี๋ยวถอนถอนว่าที่รับงานมาประท้วงเนี่ยเหรอครับท่าน ประธานอาจาร

ไม่ใช่แล้วท่านประธานครับขออนุญาตครับท่านประธาน
หมายความจะ ประท้วงตลอดจริงๆท่านนายกเดี๋ยวท่านก็ตอบ กลับเรียนท่านประธานครับ
ไม่เห็นจะต้องไปยกมืออะไรบางเรื่องก็เป็นเรื่องไร้สาระ

คืออย่างนี้ท่านจิริยุครับท่านพูดถึงฝ่ายรัฐบาลที่ลุกขึ้นประท้วง
ว่ามีการรับงานมาหรือเปล่ามีการแจกกล้วยกันหรือเปล่า
กล้วยก็คือรางวัลฉะนั้นผมขอให้ท่านถอนคำพูด
ผมถอน สามสี่ ประเด็นนะท่านประธานครับ ที่นี่เปิดแอร์ให้เย็นหน่อยฮะมีคนร้อนตัว ครับผม เอ่อ
ถอนแล้วนั่งลง หนึ่งเดี๋ยว ถอนถอนอีกเรื่องนะครับเรื่องร้อนตัวด้วย
บอกว่ามีการแจกกล้วยกล้วยอะไรเล็กๆอะเขาเรียกกล้วยอะไรท่านประธาน

นั่นแหละฮะ ว่าว่า ไม่มีการรับกล้วยกันก็แล้วกันไม่ต้องบรรยาย
แต่จะขึ้นมาประท้วงนี่จริงท่านก็ตั้งใจฟังหน่อยเถอะ

ครับครับพอแล้วครับท่านครับ ท่าน นั่งแล้วนะครับถอน ถอนครับ ว่าไม่มีใครกินกล้วย
มากครับขอบคุณมากครับ ไม่ ไม่ฮะ ไม่ใช่ ถอนด้วยถ้อยคำซึ่งรวมแล้วเนี่ย ไม่ไม่จริงๆครับ
ท่านมีนัยยะกล่าวหาว่าพวกผมลุกขึ้นมาประท้วงแล้ว
ได้รับผลตอบแทนประโยชน์ต้องพูดจากถ้อยคำเหล่านั้น
ไม่ใช่ว่าไม่กินกล้วย ไม่ใช่เรื่องกล้วยเรื่องนี้ครับ
เรื่องกล้วยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องกล้วยกล้วยที่ท่านจะพูดง่ายๆแล้วจบ
ท่านท่านจิรายุก็ถอนทั้งหมดแล้วล่ะครับ ท่านยอมถอน ท่าน ต้องบอกว่าทุกเรื่องที่ท่านพูดจา
ที่เป็นลักษณะเหยียดหยามสสฝ่ายรัฐบาลที่ลุกขึ้นประท้วงทั้งหมดนี้
ท่านบอกว่าท่านยอมถอนทั้งหมด ไม่งั้นผมก็ไม่ยอมแล้วครับ
น้องแพงที่จริงส่วนตัว รักกัน แต่ส่วนรวมตอนนี้ไม่ค่อยรัก เท่าไหร่ ท่าน ท่านสุภชัยครับ ครับ
ท่านสุรชัยนั่งครับนั่งนั่ง ท่านจิรายุยอมถอนทุกคำพูด ที่เป็นในลักษณะกล่าวหา ทางฝ่ายรัฐบาลใช่ไหมครับ ท่าน

จิรายุ กรุงเทพมหานครเพื่อไทยเขตสิบหกคลองสามวา
คือท่านสุประชัยใจสมุทรเนี่ยก็เป็นผู้แทนมาพร้อมๆกับผมเนี่ย
ไอ้ประเภทถอนทั้งหมดเนี่ยมันอะไรบ้างครับเกิดมาเลยท่านประธานเป็นประธานสภาเลยถอนทั้งหมดคืออะไรฮะ
ไปดูในแฮชแท็กท่านประธานอย่า ตอบเองเออ เองนะฮะ แล้ว ผมถามเออไม่ ได้รำคาญฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรอกไม่ เชื่อประธานเนี่ย
เชิญท่านจรูญนั่งครับเดี๋ยวท่านสุประชัย สรุปหน่อยที่ว่า ให้ถอนถอนคำไหน
คุณจิรยุพูดกล่าวหาใส่ร้ายฝ่ายรัฐบาลอะไรบ้างที่จะให้เขาถอน
สิ่งที่ผมท่านประธานที่เคารพครับสุประชัยใจสมุทร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย
ขอเรียนต่อท่านประธานว่าเมื่อสักครู่ท่านสมาชิกที่ได้ประท้วงนั้นเนี่ย
ท่านได้ใช้ถ้อยคำความรวมในหลาย ๆ ประโยค
ถ้าเอามาร้อยเรียงแล้วเนี่ยสรุปความว่า
บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครัฐบาลที่ลุกขึ้นประท้วงเนี่ย
ลุกขึ้นทีนึงก็ได้ประโยชน์
ค่าตอบแทนมีคนคอยติ๊กอยู่ลุกขึ้นทีก็ติ๊กที
ลักษณะนี้มันเหมือนกับรายการ ลิงได้กล้วยอะไรแบบนั้น
ความหมายที่ผมจะแปลความว่าผมเข้าใจเอาว่า
ท่านกล่าวหาว่าพวกผมได้รับ ผล ประโยชน์ อ๋อท่านประธานเข้าใจแล้ว
ว่าใครลุกขึ้นประท้วงเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ติ๊กให้คะแนน
ก็ท่านจิรายุพูดอย่างนั้นเมื่อกี้เนี่ยถอน
แต่ผมคิดเอาเองท่านประธานคิดคนเดียว ขอบพระคุณครับ

คนนั่นนี่ คือผมเนี่ยผมก็ไม่อยากจะเสียเวลา
รอฟังท่านอภิปรายเพียง ท่านจิรายุช่วยกล่าวถอนให้มันชัดๆสักหน่อย
นะครับท่านขอเถอะนะจะได้เดินต่อ

พรรคฝ่ายรัฐบาลเนี่ยตีรวนถ่วงเวลา
เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีที่เขาจะต้องตอบ

หมายความว่านายกรัฐมนตรีไร้น้ำยาเหรอครับ
ผมบอกว่าเอาเฉพาะประเด็นคำพูด ที่ท่านพูด
ถึงสมาชิกพรรครัฐบาลที่ลุกขึ้นประท้วงนั่น
คอยให้รางวัลเนี่ยผมอยากจะให้ถอนตรงนี้
ไม่ต้องอธิบายเพิ่มแล้วครับท่านถอนคำพูดนี้

ไม่ใช่ ท่านกล่าวคำพูดเป็นการให้ร้ายฝ่ายรัฐบาล
ว่าพวกที่ลุกขึ้นประท้วงเนี่ยมันมีการ ติ๊กเอาไว้แล้วก็รับรางวัล

เพราะมันเป็นการใส่ร้ายฝ่ายรัฐบาล
งั้นฝ่ายค้านลุกขึ้นประท้วงก็มีลักษณะเดียวกันอย่างนั้น

ท่านประธานฝ่ายผมนี่ติ๊กฮะใครลุกขึ้นประท้วง
ผมติ๊กติ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊กตลอดติ๊กครับแต่ว่าไม่มีกล้วยเพราะฝ่าย ค้านไม่ค่อยมี จะใช้วิธีการ ดูแล อย่างดี มีครับนี่ใครลุกขึ้นมาปุ๊บ ทุกคน แล้ว ให้รางวัลกันเหรอ นั่น ท่านถอน ท่านถอนตรงนี้แหละท่านจิรา ยุท่านอย่าเถียงท่านอย่าเถียงประธานดิท่านถอนเถอะ ประธานวินิจฉัยแล้วก็ถือว่าจบ ครับว่าไม่มีการกินกล้วยจริง แล้วก็ เอา แต่ผมก็พยายามถอนแล้วเนี่ยแต่ผมจำไม่ได้หมดจริงๆเอาเป็นว่าถอนแล้วกันครับท่านประธานครับท่านครับขอบพระคุณครับ ถอนคำพูดที่ท่านพูด โอเคครับครับ พอแล้วนะครับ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

แต่ให้เหลือเวลาน้อยนะครับ
ผมพอแล้วครับเชิญท่านวิรัตอภิปรายครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมวิรัตวรุสลินพรรคเสรีรวมไทยนะครับ
ผมอายุน้อยกว่าท่านประธานก็ไม่กี่เดือน
ผมก็อายุก็พอสมควรพอพูดถึงไหนก็เริ่มไปแล้วเนี่ย

จันโอชาเมื่อครั้งเป็นผบทบเมื่อปี สองพัน
มีอำนาจในการถือปืนถืออาวุธเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน

ที่จะต้องดูแลความมั่นคงของชาติ
แต่กลับนำมาเอามา
เพื่อปล้นอำนาจประชาชนนะครับ
การยึดอำนาจล้มล้างล้มล้างการปกครอง
ท่านอย่าเพิ่งคุยกันท่านฟังผู้อภิปรายหน่อยครับ

ผมนี่อนุญาตนะครับ เพราะผมยกมือ
ก็ กล่าว กล่าวร้ายแล้วครับ เชิญท่าน นั่งเถอะ
ป้ายสี ผมขออนุญาตประท้วงครับ นั่งนั่งเถอะครับนั่ง
ผมนิโรธสุนทรเลขาครับพรรคพลังประชารัฐ นครสวรรค์
ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภาแห่งนี้นะครับ
ไม่ใช่ทำหน้าที่อย่างท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านจิรายุพูดนะครับ
ผมมีสิทธิ์มีหน้าที่ทำหน้าที่ในสภาผู้แทนรัศดร
ตาม ประท้วงผู้ที่กำลังอภิปรายตามข้อหกสิบ
กล่าวร้ายป้ายสีใช้อำนาจ นำรถถังออกมาปล้นอิสรภาพประชาชน
ขอให้ถอนนะครับอย่างนี้ไม่ไหวนะครับท่าน
ถ้าขืนให้อภิปรายอย่างนี้เรื่อยๆมันจะเป็นการกล่าวร้ายไปเรื่อยๆ
สภาจะเดินหน้าไม่ได้ครับ ขอให้ท่านวินิจฉัยครับท่านครับ
ครับวินิจฉัยเรื่องนี้ผมได้วินิจฉัยแล้วและเตือนผู้อภิปรายไปแล้วนะครับ
ผมมีมาตรการที่จะดำเนินการต่อไปอยู่ท่านไม่ต้องห่วงหรอกครับ ท่านไม่ต้องห่วงหรอก ฉะนั้น ท่านวิรัตครับขอให้ควบคุมการอภิปรายของตัวเองด้วยนะครับผมก็ ไม่อยากให้มีปัญหา อยากให้สภานี้ดำเนินการไปได้ด้วยความเรียบร้อยเชิญท่านวิรัตอภิปรายครับกราบขอบคุณกราบขอบคุณ